จากภัยแล้งสู่น้ำเค็มรุก จากวิกฤตน้ำประปาถึงพื้นที่เกษตรนับแสนไร่
ติดตามสถานการณ์น้ำเค็มรุก วิกฤตคนเมืองคนเกษตร